สามีเป็นคนขับรถบรรทุกภรรยาอุ้มลูกน้อยนะอยู่ในรถ
อุ้มลูกกระโดดลงจากรถเลยค่ะ
ขอร้องทุกคนนะครับ ผมขอร้องทุกคนนะครับ
ไป

มาขับแบบนี้ก็ไม่คุ้ม

ถ้าอยากจะถ่ายใช่พี่อยากจะถ่ายใช่ไหม
ผมไม่ได้ถ่ายผมถามบอกว่าพี่ขับรถอย่างนี้ไม่ได้

ผมขับรถผิดผมยอมรับ

เธอเป็นคนผิด เธอขับมาอย่างเงี้ยนี่กับลูกอะเธอคิดถึงหน่อยสิ
ถ้ามันเกิดขึ้นมาจะทำยังไง นี่ค่ะ

ทุกคนนะครับนี่ลูกผมเมียผมไม่ต้อง
คือจะบอกว่าเรื่องผัวเรื่องเมียอย่ามายุ่ง
พลเมืองดีเขาก็พยายามที่จะไปไกล่เกลี่ยนะคะ
นี่ก็พยายามจะตามลูกกับเมียขึ้นรถให้ได้

ถ้าขับรถแบบนี้ยังไงก็ไม่ขึ้น
คือน้องเนี่ยเพิ่งจะอายุห้าเดือนเองนะคะ

คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็พยายามที่จะเข้าไปไกลเกลี่ย
อ้าวกลายเป็นว่าตัวสามีนี่อารมณ์ขึ้นหนักกว่าเดิมอีก
ทำไมจะถ่ายใช่ไหมถ่ายสิจะถ่ายเลย
ถึงขั้นจะเดินไปหาไม้มาทำร้ายพลเมืองดีไปอีกค่ะ
แล้วผัวเมียคู่นี้ก็ยืนทะเลาะกันเรื่องจะขึ้นรถหรือไม่ขึ้นรถ

หวาดเสียวขนาดนี้ไม่นั่งหรอก
โอ้โหลองดูจังหวะที่พลเมืองดีเขาจะเข้าไปไกลเกลี่ยหน่อยสิ

เพราะว่านี่คือร้านอาหารนะลูกคงลูกค้าแตกตื่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
เริ่มจากรถบรรทุกคันนี้ขับมาเร็วจีเลย
อุ้มลูกโดดลงมาจากรถแล้วไปหลบอยู่ที่ที่จอดรถของร้านอาหาร
ผู้ชายคนนี้ก็เหยียบคันเร่งถอยรถเฟี้ยวมาแล้วก็เหยียบเบรกกึ๊ก จอดอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
อยู่ถนนนั่นแหละแล้วลงมาตามเมียกลับไป
แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะว่าพลเมืองดีแถวนั้นเขาก็พยายามจะไกล่เกลี่ยให้ทั้งคู่ใจเย็นนะคะ
สุดท้ายน่าเห็นใจภรรยามากนะสุดท้ายภรรยายอมกลับไปขึ้นรถ
ไม่ใช่เพราะว่าเข้าใจสามีหรืออะไรนะคะเป็นห่วงกลัวว่าสามีจะไปอารวาสคนอื่นจนเดือดร้อนอะ
เพราะสามีดูหัวร้อนของขึ้นมากก็เลยยอมกลับขึ้นบนรถไปค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้คนที่อยู่แถวนั้นเขาตกตกใจกันไปหมดเลย
พลเมืองดีเขาบอกว่า ไม่รู้ว่าสองคนทะเลาะเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้ฝ่ายภรรยาต้องลงจากรถแล้วไม่ยอมกลับขึ้นไปอีก
ก็เพราะว่าฝ่ายสามีคือขับรถหวาดเสียวมากเป็นห่วงลูก
เด็กห้าเดือนต้องมานั่งขับรถโอ้โหชวัดเฉวียนไปมาแบบนั้นมันนั่งไม่ไหวอะค่ะ
อะ ใจเย็นกันนะคะ